จะบอกว่ากลับมาที่คู่นี้นะคะคุณแม่และคุณเกลค่ะ
เป็นคู่สามีภรรยาที่หวานเวอร์มากเลยนะคะ
อยู่กินกันมาสามปีแล้วแต่ยังไม่มีทายาทกันสักทีนะคะ
ล่าสุดค่ะเห็นว่าฝ่ายหญิงเนี่ยนะเปิดเผยกับบันเทิงไทยรัฐ
ว่ากำลังเคลียร์คิวถ่ายละครซึ่งจะหมดปลายปีนี้
ก็เดินหน้าปั๊มลูกทันทีเลยค่ะ
ส่วนที่โดนแซวว่าสามีชอบถ่ายวิวอวดเป้าล่อเก้งกวาง
ระหว่างเอ็กเซอร์ไซด์ออกกำลังกายนะคะ
มีที่มาที่ไปอย่างไรไปฟังทั้งคู่เขาเปิดใจเลยค่ะ
อู้งานดีนะคุณ
หลายคนก็มีสงสัยว่าใช้ถุงเท้าหรืออะไรหรือเปล่า
ผมใช้แกงทิชชู่ครับผมนะครับ อันนี้ก็ชัดเจนเลย
ล้อเล่นไม่ใช่ให้โฟกัสที่กล้ามครับผมอย่าไปโฟกัสอย่างอื่นเลย
เขาจะถ่ายแบบว่าไม่เห็นหนูก็เลยแบบพี่แมนถ้าไม่เห็น
เขาจะคิดว่าเราไม่ใส่เสื้อผ้าหรือเปล่า
หรือบางทีนางใส่บ็อกเซอร์อยู่บ้านเราถ่ายรูปไปปุ๊บเขาก็จะ
คิดว่าแก้ผ้าอยู่บ้านเปล่าเนาะอะไรอย่างนี้
บางทีมีน้องเก้งน้องกวางมาเรา

เขาชอบเราดีกว่าเขาไม่ชอบเราอย่าไปคิดอะไรเยอะแยะ โอ้ยเป็นคนคิดบวกเขาชอบก็ดีกว่าเออก็กำไรแฟนๆ แต่จริงๆแรกๆก็ขำๆหลังๆส่งมาเยอะไงเกลก็เริ่มหึงอยู่เหมือนกันนะจ๊ะ